จนถึงตอนนี้ก็เริ่มมีการเปิดพื้นที่บางจุด
อยู่ใกล้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกูชิมะไดอิจิ

แล้วก็มีกลุ่มคนจากหลายอาชีพพยายามส่งเสริม
ให้จังหวัดฟุกูชิมะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
ด้วยการพานักท่องเที่ยวที่สนใจ
เข้าไปดูความเสียหายจากวิกฤตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
เพราะว่ามองว่าอาจจะเป็นการตอกย้ำความเจ็บปวด

โครงการที่จะเปลี่ยนพื้นที่ภัยพิบัติให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เริ่มต้นแนวคิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
โดยได้แรงบันดาลใจจากทัวร์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล

จะทำให้นักท่องเที่ยวได้เห็นถึงความคืบหน้า
กระบวนการบริหารจัดการของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิ あのまあ日本全体の問題、そしてあの人。
ฮิโรกิ อาซุมะ หัวหน้า กลุ่มระบุ ว่า で、福島第一原発の
การแสดงให้ ทั่วโลกได้ เห็นถึง กระบวนการ เหล่านี้ เป็นสิ่ง สำคัญ事故が どれほどの規模で、 あの実際どういう被害が起きているのかと。
เพราะปัญหาสารกำมันตรังสีรั่วไหลจากโรงไฟฟ้า

แต่เป็นปัญหาของมวลมนุษยชาติ
เพื่อให้คนทั่วโลกได้รู้ว่า
ปัญหาวิกฤตนิวเคลียร์ที่ฟุกุชิมะใหญ่แค่ไหน
และอันตรายรวมทั้งผลกระทบของมันมีอะไรบ้าง
แต่ฝ่ายที่คัดค้านทัวร์ด้านมืดในลักษณะนี้กลับมองว่า
ชาวญี่ปุ่นยังไม่เข้าใจและไม่พร้อมจะสนับสนุนการท่องเที่ยวแบบนี้
เพราะแม้แต่การพูดถึงวิกฤตฟุกูชิมะ
ก็ยังคงเป็นประเด็นอ่อนไหวสำหรับพวกเขา
ซึ่งคงเป็นไปได้ยากที่จะนำเรื่องนี้มาเป็นการท่องเที่ยว
หรือทำให้สถานที่เกิดเหตุเหมือนพิพิธภัณฑ์
เพื่อใช้เป็นอุทาหรณ์สอนคนรุ่นหลัง
ที่จริงแล้วคำว่าทัวร์ด้านมืดไม่ใช่สิ่งใหม่
เพราะคำคำนี้เคยนำไปใช้กับกิจกรรมทัวร์
ที่เคยเป็นสถานที่ทำสงคราม การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
หรือแม้แต่พื้นที่เกิดเหตุโศกนาฏกรรมอื่นๆ
เพื่อวัตถุประสงค์ด้านการศึกษา
แม้แต่ในญี่ปุ่นเองก็เคยมีทัวร์ลักษณะนี้มาก่อน
อย่างทัวร์สถานที่ทิ้งระเบิดปรมาณูฮิโรชิมา

เพียงแค่คำคำนี้ยังไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับในวงกว้างมากนัก
博物館を作って残すことで後世の 人類の あの。อาซุมะก็ยอมรับในเรื่องนี้
และคิดว่าความไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับกระบวนการฟื้นฟูในฟุกุชิมะ
จะทำให้คนจำนวนไม่น้อยไม่ยอมรับแนวคิดท่องเที่ยวของเขา
ทั้งๆที่โครงการนี้จะเป็นหนทาง
ที่ทำให้คนจำนวนมากเข้ามาในพื้นที่นี้เพิ่มขึ้นก็ตาม
แม้ว่าวิกฤตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะ
นับตั้งแต่เกิดเหตุที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล
แต่ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากต่างเห็นว่า
ผลกระทบจากกัมมันตรังสีที่รั่วไหลในฟุกุชิมะ
ยังน้อยกว่าที่เชอร์โนบิล
ขณะที่ผลวิจัยของมหาวิทยาลัยการแพทย์แห่งฟุกุชิมะระบุว่า
การรั่วไหลของนิวเคลียร์ฟุกุชิมะเมื่อ ห้า ปีก่อน
ไม่น่าจะเป็นสาเหตุให้เกิดมะเร็งในต่อมไทรอยด์
หรือผลกระทบด้านสุขภาพกับประชาชนผู้อยู่อาศัยในทันที
เจ้าหน้าที่ศูนย์การท่องเที่ยวของฟูกูชิมะในกรุงโตเกียว
มีความเห็นเป็นสองฝ่ายเกี่ยวกับโครงการนี้

ไม่ควรจะใช้คำว่าท่องเที่ยวกับพื้นที่ประสบภัย
เพราะผู้ที่ได้รับผลกระทบยังคงเจ็บปวด
และไม่พร้อมจะให้ใครมาฉวยโอกาส
นำประสบการณ์ที่เจ็บปวดไปใช้เพื่อการค้า
หรือกลายเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยว
ขณะที่พนักงานอีกคนที่เป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเมือง
ที่ได้รับผลกระทบกลับเห็นด้วย

สามารถเก็บเกี่ยวความทรงจำ
ว่าเคยเกิดอะไรขึ้นกับสถานที่นี้
เพื่อให้เข้าใจถึงความเลวร้ายของหายนะนิวเคลียร์
ที่ทำลายเมืองและชุมชน

ยังไม่ได้รับการรับรองให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ
แต่ก็มีประชาชนที่เคยอาศัยอยู่ที่นั่น
รับหน้าที่เป็นไกด์และจัดทัวร์พาคนมาชมพื้นที่
เพื่อร่วมแบ่งปันประสบการณ์กันอยู่แล้ว
รวมทั้งยังมีสื่อจากทั้งในและต่างประเทศ
ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปทัวร์พื้นที่
เพื่อร่วมสำรวจความคืบหน้าในการฟื้นฟูอยู่บ่อยครั้ง
จุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน